อแล้วคุณชนะจะชอบเมนูเปิบพิษดารเมนูนี้ไหม

อะไรเหรอคะมันคือไปดูค่ะ
คนหนองบัวลำพูบอกว่านี่คือเมนูที่แพง แล้วก็หาทานได้ยากนะครับ

นี่ฮะเขาทำเมนูเป็นแมงป่องช้างทอดสมุนไพรนะครับ
ที่ต้องทอดสดแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ทอดสดเนี่ยตัวน้องเขาจะขดทำให้ดูไม่น่าทานนั่นเอง

พอเสร็จปุ๊บหน้าตาก็โอเคอยู่นะฮะ แต่ผมเองก็ไม่กล้าทานครับ เพราะว่ากลัวแพ้นั่นเอง
แต่ว่าพิษที่อยู่ที่หางเนี่ยมันจะกลายเป็นยาบำรุงด้วยนะครับ
นี่เลยเมนูเปิบพิษดารที่เราขอแนะนำในวัน

เมนูแมงป่องช้างทอดสมุนไพร ว้าย ก็เปลี่ยน
สำหรับท่านใดดูแล้วก็รู้สึกรับไม่ได้ก็ต้องขออภัย
แต่อย่าไปคิดในทางนั้นมันเหมือนกับเป็นวิถีของเขา
ก็เป็นอาหารชนิดหนึ่งที่คนชอบทานเมนูพวกแมลง
แต่ผมแปลกใจอย่างหนึ่งคุณชิสาพอเอามาทอดสมุนไพรแล้วเนี่ยเขาบอกว่าทานได้ทั้งอย่างนี้เลยเหรอ
เขาบอกอย่างนั้นเขาบอกว่าปกติแมงป่องมันมีพิษอยู่แล้วถูกไหม

แต่ถ้าหากว่าลงไปทอดแบบนี้เลยจากพิษของมันที่อันตรายเนี่ย
พอทอดปุ๊บมันจะเปลี่ยนเป็นยาชูกำลัง
ถ้าใครที่ทานจะมีกำลังวางชาช่วยให้เลือดลมดีแล้วก็ทำให้ปึงปังดึงดังดุ้งดิ้งอย่างนั้นเลย
น่ารักเนอะ คุณอยาก งั้นกินเฉพาะหางได้ไหม
ไม่ได้ดิมันมีพิษ
เออแต่คุณ แต่คุณน่าจะพิษแรงกว่า เขาบอก
ผมไม่ใช่คางคกเดี๋ยวพ่นยางใส่เลย
ขอบคุณเจ้าของคลิปนี้ด้วยนะคะคุณซารุโอไอซี